นี่คุณจะอยากเต้นตลอดเวลาแบบนี้

สายโคปตัวแม่พี่ปิงปองทงชัยนะฮะ
นอกจากชีจะโคปไวแล้วนะ
มีอีกหนึ่งสิ่งที่ไวกว่านั้นจะเป็นอะไร

จอแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
สิ่งที่ไวกว่าการโคฟเสื้อผ้าเหล่าคนดังของยายปิงปองก็คือ
การกินค่ะใช่เลยไวแสงเวอร์
โอ้โห ไวปานความเร็วแสงกระ
บตาทีคือไม่มีอะไรเหลือแล้วแม่
แต่ใดก็ไม่เท่ามิติใหม่แห่งการกินปลาหมึกบดย่าง
กินอย่างไรให้หมดไวขนาดนี้
เชิญชม
Please, please don't go there, go there, go there, go there, go there with me. Go there, go there, go there, go there, go there, go there, go there, go there, go there, go there, go there. ฮะ คุณพระพีคมากค่ะซิส
กระดกน้ำจิ้มต่อไม่รออะไรแล้ว
ให้มันไปนัวในท้องเลยสิคะเออ
โอ้มายก๊อดโอมายก๊อดโอมายก๊อด
ยกมือขึ้นถาม จังหวะเคี้ยวอยู่ตรงไหนคะซิส

จริง
ซอ